ปลาจีนบุรีนะครับเต็มถนนไปหมดเลย
มีแก๊งเด็กแว้นมากันสักยี่สิบกว่าคันได้นะครับ
แล้วท่อเนี่ยเบิ้ลเสียงดังหมวกกันน็อกไม่ใส่
ป้ายทะเบียนไม่มีคุณพระราพรตำรวจมาถึงนะ
ไอ้ที่รู้ตัวก็หนีไอ้ที่ไม่ทันรู้ตัวก็ตำรวจก็ล็อกเอาไว้ได้
นี่แหละครับเต็มถนนจริงคุณผู้ชมฮะ คือเขา
บอกว่า ถ้าจะ นับกันจริงๆเนี่ย นะที่ตามกันมาอีกเนี่ยประมาณห้าสิบคันได้ นะครับ โอ้โห นะครับไปเที่ยวกันมาเหตุเกิดบนถนนสายสามศูนย์สี่แยกสามทหารครับ นี่ โอ้ โห ค่ะ อื้อ ฮือนี่นี่ ค่ะ
มุ่งหน้านครราชศรีมาพลเมืองดีโทรแจ้งตำรวจสพกบินบุรี
ตำรวจมาถึงปั๊บก็ลงไปล็อกวัยรุ่นบางคนนะฮะ
ที่ไม่ทันระวังตัวส่วนที่เหลือก็แยกย้ายกันหนี
ตำรวจสพกบินบุรีครับนะฮะขี่รถตระเวนดูก็ไปเจอ
ไปเจอรวมตัวกันใหม่อยู่ในปั๊มน้ำมันแห่งหนึ่ง

พึ่งแตกรังบิดหนีกันเข้าตามซอกตามซอยไป
เนี่ยครับงานนี้ตำรวจล็อกตัวไว้ได้สี่คัน
ตรวจสอบเบื้องต้นรถแต่ละคันใหม่บ้างเก่าก็มี
แต่แต่งท่อแต่งรถทุกคันไม่มีเอกสารการครอบครอง

ตำรวจก็เลยยึดรถไว้ที่สพกบินบุรีสิครับ
สอบสวนวัยรุ่นที่ถูกจับได้บอกว่า
เขากับพักพวกเนี่ยโอ้พี่ผมไปเที่ยวพัทยากันมา
ผมจะกลับบ้านบ้านอยู่วังน้ำเขียวเนี่ย

จากนี้ตำรวจจะติดต่อผู้ปกครองนะครับ
เพื่อมารับทราบข้อกล่าวหาและดำเนินคดีต่อไปครับ